ถ้าพูดถึงงานคอมมาร์ทหลายคนก็อาจจะนึกถึงตลาดขายคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ
แต่เนื่องจากเทรนด์รักสุขภาพที่กำลังมาแรงโดยเฉพาะการออกกำลังกาย
ก็ทำให้งานคอมมาร์ตกลางปีนี้ผู้ประกอบการเตรียมนำเอาเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายมาจัดแสดง
ติดตามเรื่องนี้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
จักรยานธรรมดาธรรมดาคันนี้แต่การใช้งานต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
เพราะมันสามารถบันทึกพฤติกรรมการปั่นด้วยระบบสมองกล
ประมวลผลด้วยเซิร์ฟเวอร์แล้วอ่านค่าด้วยแอปพลิเคชัน
ที่อยู่ระหว่างการพัฒนาเพิ่มเติม
เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีรักสุขภาพที่คิดค้นจากประเทศฝรั่งเศส
และถูกนำมาจัดแสดงในงานคอมมาร์ตจอย สองพัน

ที่ทำให้เราสามารถแปลกลับมาได้
ด้วยความที่ว่าเรามีระบบสมองกลที่ตัวจักรยานเนี่ย
มันจะเก็บเป็นลักษณะพฤติกรรมไปเลย
เช่นคนที่ขี่จักรยานช้านะฮะ
จำนวนรอบของของของรอบจักรยานที่ปั่นไปมันก็จะช้าตาม
งั้นอันนี้ก็คือเป็นการขี่ทั่วๆไป
แต่ถ้าคนที่ อยากจะใช้จักรยานในการออกกำลัง
อะไรประมาณนี้เขาก็จะปั่นเร็วขึ้น
แนวคิดความสนุกสนานและการออกกำลังกาย
ตามกระแสนิยมการรักและใส่ใจสุขภาพ

ภายในงานจึงเต็มไปด้วยเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ
อย่างกามินสปอร์ตนาฬิกาเรือนนี้
ก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กัน
หากเราสวมใส่นาฬิกากามินขณะออกกำลังกาย
มันจะช่วยวัดการเต้นของหัวใจ

โดยเชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟน
อ่านค่าผ่านแอปพลิเคชัน
เทคโนโลยีที่เน้นสุขภาพคือเครื่องประมวลผลร่างกาย

ระบบจะประมวลผลออกมาภายใน สามถึงห้า วินาทีก็จะรู้ผล
ทั้งมวลกระดูกกล้ามเนื้อและไขมันส่วนเกิน
ซึ่งจะทำให้ทราบค่าร่างกายของตัวเอง
ก่อนเริ่มต้นจริงจังในการออกกำลังกาย
ส่วนพวกสมาร์ทโฟนยังคงเป็นสินค้าที่ได้รับความสนใจ
เพราะการใช้งานที่สะดวกเชื่อมต่ออินเตอร์เน็ตได้ง่าย
ขณะที่โน้ตบุ๊กแม้ตลาดจะไม่คึกคักเหมือนในอดีต
แต่ความต้องการใช้งานยังคงมีอยู่
ปีนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าตัวแท็บเล็ตเนี่ยเริ่ม
เริ่มตลาดวายแล้วผมเรียกอย่างนี้มันเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว

ซื้อน้อยลงมากเพราะเหตุผลหนึ่งทุกคนก็จะเริ่มเข้าใจว่า
จริงแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าลักษณะการใช้งานของแต่ละอุปกรณ์

ก็มีไว้สำหรับโทรศัพท์ในการเช็คข้อมูลอะไร
ต้นคร่าวแต่ไม่สามารถที่จะมานั่งทำงานได้
เพราะฉะนั้นพอความเข้าใจของคนมันเข้าใจมากขึ้นเนี่ย
คอมมาตรกลางปีนี้จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
ผู้จัดงานคาดว่าตลอด สี่ วัน
จะมีผู้เข้าชมงาน แปดแสนคน
และมีเม็ดเงินสะพัดกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาท กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐที